เลือดร้อนขี่มอเตอร์ไซค์มาไล่กันมีดปืนระเบิดมีครบ

โดนยิงกระสุนฝังไปที่โหนกแก้ม

กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชุนละมุนชุนละเกกันไปหมด
คือฝั่งหนึ่งใส่หมวกกันน็อกเต็มใบอีกฝั่งหนึ่งเปิดหน้า
เห็นไหมหมวกกันน็อกขาวอยู่ฝั่งนึงนะ

สองกลุ่มที่ไล่กวดกันมา
ฝั่งที่ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คน
แล้วมากันสองคันนะ

เนี่ยน่าจะสักเป็นสิบอะค่ะเกือบสิบอะค่ะ

ปลาระเบิดเมื่อกี้ควันฟุ้งเลย
นะคะถนนตรงนั้นนี่นี่คือเรียกว่าสนามรบก็ว่าได้

โดนยิงไปกระสุนฝังโหนกแก้มซ้าย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

ฐานเจ็ดเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเก็บวัตถุพยาน

ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหกคันซ้อนกันมาคันละสามคน ครับ
พอเกิดเหตุแล้วก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง

เขาก็มีการวอลสกัดจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้

คัญทีนี้มันมีรายงานแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสองกลุ่มนี้จริงเขาเคยมีเรื่องหมางกันมา
ก่อนนัดมาเอ้ยเคลียร์กันหน่อยป่ะแล้วก่อนจะเจอกันเนี่ย
โอ้โหมันกลายเป็นว่าท้าทายกันไปท้าทายกันมาเลยมาตะลุมบอลแบบนี้
นี่ตำรวจสอบปากคำสองฝั่งเลยนะเขาก็ปฏิเสธแล้วก็โยนความผิด
ให้กันและกันคือพูดไม่เหมือนกันนะคะทีนี้น้องของฝั่งคนเจ็บ
ที่โดนยิงกระสุนฝังโหนกแก้มเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้พี่เล่าให้ฟัง
ว่ากลุ่มเพื่อนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปหาเมียแถวจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แต่เจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุไงแล้วก็มีการเอาระเบิดปิงปอง
ปืนออกมาท้าทายกันพี่หนูเนี่ยบอกว่าไม่เคยรู้จักอีกฝั่งแน่นอน
แต่หนูก็ไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดเหมือนกันรอให้ตำรวจคลี่คลายคดี
อะแน่นอนค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงพักนะเอาตัวสอบอยู่
เดี๋ยวคงแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ ครับ อืมค่ะ